ส่วนข่าวนี้เนี่ยคุณพระราพรคุณผู้ชมโอ้โหผมอ่านแล้ว
อยากจะให้ตามเหมือนกันแล้วอยากจะเห็นหน้าเหมือนกัน
เพราะว่านักเรียนชายสามคนอายุแค่สิบสามปีคุณผู้ชมขึ้นรถเมย์จะกลับบ้าน
มาเจอกลุ่มอาชีวะอายุระหว่าง สิบแปดถึงยี่สิบ ปีคุณผู้ชมดูพฤติการนะ
มารุมทำร้ายเขามากระชากระเป๋านักเรียนไอ้เด็กกลัวจะหนีลงจากรถเมย์ก็ไม่ให้ลง
ดูอนาคตของเด็กกลุ่มนี้ก็แล้วกัน
นักเรียนชั้นมต้นโรงเรียนย่านพระขนงครับขึ้นรถเมย์มาจะกลับบ้าน
หลังเลิกเรียนมากันสามคนทั้งหมดเลือกนั่งท้ายรถเพราะไม่ค่อยมีผู้โดยสาร
ต่อมามีกลุ่มอาชีวะอยู่ระหว่างนะครับอายุใน สิบแปดถึงยี่สิบ ปีขึ้นมาบนรถไปล้อมฮะ
ไปล้อมไอ้เด็กมต้นพวกนี้ นอกจากนี้นะยังไปไล่ชาวบ้านนะครับที่นั่งอยู่ให้ลุกไป
แล้วหนึ่งในกลุ่มอาชีวะกระชากระเป๋านักเรียนมต้นแล้วก็หัวเราะเยาะครับ
น้องมต้นเห็นท่าไม่ดีนักเรียนคนหนึ่งรีบลุกครับลุกจากเบาะเพื่อจะลงรถ
เนี่ยครับคุณผู้ชมฮะจังหวะล้อมฮะ จังหวะล้อมแต่กลุ่มอาชีวะยืนขวาง
เฮ้ยไม่ให้ลง แล้วก็ทำท่าทีข่มขู่ฮะ แล้วยังหันไปโวยวายใส่ชาวบ้านบนรถด้วย
อย่ายุ่งอย่ายุ่งส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นคนแก่
พอเห็นอีกฝ่ายเป็นเด็กครับกลุ่มอาชีวะก็คุกคำหนักกว่าเดิม
กระชากกระเป๋าเสื้อฮะที่มีตราโรงเรียนเนี่ยติดอยู่ติดมือไปเลย
แล้วก็รุมด่าเด็กเสียงดังลั่น น้องคนหนึ่งกดโทรศัพท์คาดว่าคงจะโทรหาผู้ปกครองขอความช่วยเหลือ
นี่ครับคุณผู้ชมฮะ ทั้งเตะทั้งถีบทั้งต่อย ทำเขาทำไมอะเขาทำอะไรให้อะ
อาชีวะนะครับเตะเข้าที่หน้าน้องส่วนเพื่อนที่เบาะหลังนะครับ
ก็โดนรุมต่อยรุมกระทืบ หลังก่อเหตุก็ยังเดินเยาะเย้ยแล้วก็ลงรถไป
ว่าจะสามารถเข้ามาช่วยได้แล้ววิ่งเข้ามาดูเด็กครับ
แต่แก๊งอาชีวะกลุ่มอาชีวะก็ยัง
คุณผู้ชมฟังดูนะ พยายามตามรถมาจะทำร้ายอีกอะ
คนขับรถเมย์ครับก็เลยปิดประตูแล้วรีบออกรถ
เหตุเกิดเมื่อแปดมีนาคมที่ผ่านมา
ล่าสุดการจอมพลังพานางสาวเยาวลักษณ์อายุสี่สิบสองปี
แม่ของหนึ่งในสามที่เป็นนักเรียนที่โดนทำร้าย
แล้วชิงทรัพย์เข้าแจ้งความกับตำรวจ
แม่ของเด็กบอกว่าลูกโดนทำร้ายจนไม่กล้าไปโรงเรียนแล้ว
ทำไมอีกฝ่ายทำร้ายเด็กอะแล้วยังรุมทำร้ายอีก
แม่ของเด็กผู้เสียหายฝากถึงพ่อแม่ของผู้ปกครอง
ของกลุ่มอาชีวะว่ายังไงไปฟังครับ คือแบบเราถ้าเกิดสมมติเขาทำลูกเราแล้วเราปล่อยไปใช่ปะแล้วถ้าเกิดอนาคตไปทำกับคนอื่นอีกอะเออเราก็เป็นห่วงคนอื่นที่เขาแบบ
จะโดนด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ก็คือตัดตัดไฟดีกว่าค่ะ เอาให้เขาแบบ ได้เรียนรู้กันบ้างว่าการที่คนทำผิดทำไม่ดีมันต้องมีสิ่งที่แบบได้รับโทษนะพ่อแม่มันก็ทุกคนแหละไม่อยากให้ลูกแบบเป็นคนไม่ดีเป็นแบบ สวะสังคมขยะอะไรแบบนี้ค่ะก็แบบอยากให้เขาแบบมีจิตสำนึกที่แบบพ่อแม่ส่งเงินให้เรียนก็ตั้งใจเรียนนะไม่ใช่ว่าคุณมาทำแบบเนี้ยแล้วมันดูเท่หรือว่าเฟี้ยวหรอมันไม่ใช่อะ ส่วนการจ
พลังเองก็ฝากถามในฐานะลูกผู้ชายลูกผู้ชายฝากถามยังไงไปฟังเองดีกว่าครับ
เพราะแม่เขาขอความช่วยเหลือมาผมก็เลยวันนี้พามาที่สอนอนะครับเพื่อดำเนินคดีกับทุกคนที่รังแกน้องนะครับ

พวกมนุษย์ทะลุถุงยางมาเกิดนะครับ
ต้องต้อง ต้องโดนดำเนินคดีนะครับเพราะว่าทำแบบนี้
ถ้าตอนแรกตอนแรกคุณแม่เขาก็เพื่อนเขาก็กลัว

คนกลุ่มนี้อาจจะได้ใจมากกว่าเดิม

เรื่องนี้ต้องตามผมเองก็จะตามดูให้สุดเหมือนกัน

บอกว่าจะเร่งรัดติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาให้เร็วที่สุด
เพราะว่าการกระทำนั้นอุกอาจมากไม่เกรงกลัวกฎหมาย
และพบว่าแก๊งที่ก่อเหตุกลุ่มที่ก่อเหตุ

ฝ่ายสืบสวนรู้ตัวบ้างบางส่วนแล้ว
จึงรีบลงพื้นที่ไปจับกลุ่มและกดดันให้มอบตัว

แม้ว่าจะปิดภาคเรียนก็ตามช่วงนี้

มีรายงานว่าคดีความของกลุ่มที่ก่อเหตุ

ร่วมกันปล้นทรัพย์ครับปล้นอะไรล่ะ
ปล้นก็คือกระเป๋ากับตราสัญลักษณ์
ที่ติดอยู่ที่เสื้อนักเรียนมต้นไงฮะ

ก็ตอนที่จะไม่ยอมให้ผู้เสียหายลงจากรถไงครับ
และข่มขืนจิตใจของผู้อื่น

จะได้ตัวยกแก๊งเร็วนี้

เห็นหน้าเห็นตาแล้วก็รู้ตัวแล้วด้วยค่ะ